ไปดูอุบัติเหตุที่นำมาสู่การเสียชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะฮะ

แล้วก็รถอีกคันหนึ่งด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่ท่านเห็นเป็นภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านเทคนิคฟิล์ม
อยู่ที่ริมถนนเศรษฐกิจหนึ่งตำบลคลองมะเดืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
แล้วก็มีรถเก๋งยาริสสีฟ้าจอดอยู่ที่ด้านหน้าของร้านอีกคันหนึ่งด้วย

คือแบบคอนโซลหน้ารถเนี่ยแตกหักเสียหายพังหมด
ผู้หญิงที่เป็นคนขับก็คือนางสาวปุญญนุษย์สุริกุลอายุสามสิบสี่ปี
เป็นคนบางกอกน้อยกรุงเทพ
เสียชีวิตในสภาพคอหักนะฮะ
ใบหน้าซีกขวากับศีรษะเนี่ยมีรอยกระแทกอย่างแรงเลย
ก็พังทั้งคัน เป็นจอดหน้าร้านไม่มีใครอยู่ในรถ
เก๋งสีฟ้าเป็นของลูกค้ามาจอดรอติดฟิล์ม
แล้วก็มีป้ายหน้าร้านที่ถูกแรงกระแทกพังไปด้วย
เพราะว่าก่อนจะถึงร้านเนี่ยมีคอสะพาน
แถวนี้หากขับมาด้วยความเร็วแล้วถ้าเป็นคนที่แบบไม่รู้นะ
คุณเขมสอนชาวบ้านบอกว่าเสียหลักหมดเพราะตรงคอสะพานมันมีลักษณะเป็นเนิน
คือถ้ารถมาเร็วเนี่ยเจอเนินตรงนี้จะเสียหลักไปเลย

มันจะเหวี่ยงอะไรแบบเนี้ย ใช่
แต่มีพยานเขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถบรรทุกนะ
แล้วก็เสียหลักหมุนคว้างพุ่งเข้ามาชนรถตามกล้องวงจรปิด
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก่อน

เสียหลักเองหรือมีการขับเฉียวขับชนกัน
หรือว่าตีคู่อะไรกันมายังไงตามที่พยานเห็นเนี่ย อืมเพราะก่อนหน้านั้นคือไม่เห็นภาพเนอะ
ต้องไปดูว่ามันมีสาเหตุจากอะไร
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลามันสูญเสียกันได้